การันตีด้วยจำนวนผู้ใช้ในไทย สามสิบสาม ล้านบัญชี
โดยเป้าหมายการเป็นอันดับหนึ่งของแพลตฟอร์มคุณภาพ
สิ่งที่เราต้องการทำอะคือเราต้องการให้บริการที่มีประโยชน์ในชีวิตประจำวัน
อันที่สองเราต้องการสนับสนุนไทยสตาร์ทอัพ
สุดท้ายอะจริงแล้วเราคือหนึ่งในสามอยู่แล้ว
ทำไงให้เราเป็นอันที่หนึ่ง
ที่ครองใจผู้ใช้บริการของอริยะพนมยงค์
ในถอดสูตรกับพีรวัตรไทยรัฐนิวส์โชว์